สายนายไซยาไนท์เนี่ย คือมัน
คนจะเอามาวางยากันได้ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ?
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า
ว่าในกรณีนี้มันเกิดขึ้นจริง
หรือมีผู้ทำความผิดเป็นนางสาวคนนี้จริง
คือถ้าหลักฐานเชิงนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยพบสารนี้ในร่างของคุณก้อย
อันนี้ก็ต้องเรียนอีกข้อหนึ่งนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสารเนี่ยที่ต้องบอกปริมาณด้วย
เพราะว่ามันมีกรณีที่ได้รับโดยวิธีการอื่นๆกับการที่ไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกายได้
ยกตัวอย่างคุณสูบบุหรี่เนี่ยก็จะมีสารไซยาไนด์อยู่ในร่างกาย แต่มีปริมาณน้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ตรวจก็เป็นการตรวจด้วยว่ามันเป็นสารไซยาไนด์ที่รับมาโดยการสูบบุหรี่
หรือเป็นการสารสายนายที่รับจากการที่มีใครตั้งใจหรือเจตนาให้ดื่มกิน
แสดงว่าในชีวิตประจำวันรอบตัวเราเนี่ยมันก็มีสายนายอยู่แล้วฮะ
มีได้มีได้เพียงแต่ว่ามีเล็กน้อยไม่ได้มีผลกับร่างกาย
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเจตนาของอาจจะเป็นมีบุคคลอื่นนะครับมาทำ
หรือแม้กระทั่งคดีบางคดีเนี่ยนะครับ ที่ไปเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปนเปื้อนก็มี
แต่ว่าผมอยากฝากอย่างนี้ครับก็คือว่าในความจริงถ้ามันเป็นเหตุการณ์อย่างนั้นจริงนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อืม สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังมากที่สุดก็คือณวันนี้เนี่ยนะครับ
แน่นอนคือเราสังเกตเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องการดื่มกินทั้งสิ้นเลยนะครับ
ถ้ามันเป็นเหตุการณ์ เราระวังยังไงคือนั่นแสดงว่าคนเราสามารถไปหาซื้อไซยาไนด์ได้ง่ายๆเหรอฮะ
สายนายเนี่ยถ้าตามข้อมูลนะครับของกระทรวงอุตสาหกรรมไม่ใช่ยานะครับมันเป็นสารเคมี
ซึ่งเป็นสารเคมีที่มีการไม่มีผลิตในประเทศไทย

ในอุตสาหกรรมครับเหมืองแร่เหมืองทองนะครับ
ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวพลาสติกฟอก หนัง และอีกหลาย ๆ อุตสาหกรรมส่วนใหญ่อยู่ในอุตสาหกรรมนะครับ ครับอืม
แล้วก็ห้ามนำเข้า ให้นำเข้าได้แต่ต้องแสดงนะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มพวกนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่จะไปใช้
ก็คือกลุ่มที่เป็นสารตั้งต้นการผลิตยาบ้า
เพราะมันก็จะมีกลุ่มที่จะมาลักลอบขายในตลาดมืด
ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่จะต้องไปกำกับดูแลนะครับ
ผมไปหาซื้อได้ไหมเดินซื้อตามร้านขายยาทั่วไปอย่างนี้ไม่มี
ร้านการเกษตรร้านอะไรไม่มี ไม่มี

ไม่ได้ครับฉะนั้นการที่จะเอามาใช้ในอุตสาหกรรมต่างต้องสำแดงด้วย

แต่หลายคนบอก search อินเทอร์เน็ต search Google ก็มีขายเต็ม
นี่เห็นไหมอาจารย์ธนิชาบอกแล้วมันเนี่ยมันก็เลยเอามาเอามาใช้กันได้อย่างเงี้ย เยอะแยะไป
อันนี้ประเด็นก็คือกรณีแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของทางกฎหมายที่ต้องไปกำกับดูแล
แต่ในส่วนตัวนะครับตัวเราเองเนี่ยที่จะป้องกันเนี่ย
ก็ต้องเรียนว่าเราเห็นได้ว่ามาจากการดื่มกิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปกินรับประทานอาหารกับใครนะครับ
ครับ เที่ยวผับ เงี้ยทำ ไงเงี้ย เที่ยว ผับอ่า ก็ต้อง สังเกตโอ้นี่ต้อง ระมัดระวัง

ไปนั่งดื่มไวน์ดื่มอะไรเงี้ยผมไม่ชอบด้วย

ถึงว่าเมื่อกี้มามาถึงผมเอากาแฟให้ให้แก้วหนึ่ง

ผมเรียนอย่างนี้ครับ กินเอง วันนี้เรากำลังตกใจกับไซยาไนด์แต่จริงๆเนี่ย
มันมีสารพิษอีกหลายตัวที่ก่ออาชญากรรมในบ้านเรา
ไม่ต่อเนื่องอยู่หลายตัวอยู่

คือถ้าจะไปรับประทานแบบไปผับบาร์ต่างๆเนี่ย

ถ้าเกิดเข้าแล้วออกมาเนี่ยต้องเปลี่ยนแก้วเลย

จะไปทานอาหารกับ ใครเนี่ยนะครับ อืม

ก็ต้องระมัดระวังซึ่งมันควรเป็นมาตรฐานไป

เผื่อท่านผู้ชมจะได้เป็นความรู้พื้นฐานไปด้วย

ถ้าเรามีคนรู้จักหรือญาติเราเสียชีวิต
เหมือนกับหลายศพที่เขาออกมาออกมาตั้งข้อสงสัยตอนนี้
เราจะรู้ได้ยังไงว่าการตายของของญาติพี่น้องเราเนี่ย
ไม่ธรรมดาแล้วไม่ใช่ว่าไม่ติดใจสาเหตุการตาย
แล้วก็เลยชาปนกิจกันไป

ไม่ใช่หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแน่

ข้อแรกถ้าเกิดร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีอยู่เสียชีวิตกระทันหัน
ขอนะครับขออนุญาตทุกท่านเนี่ยส่งผ่าเถอะครับ

ส่งผ่าไว้ก่อน ครับถ้าอยู่ๆแข็งแรงดีแล้วก็ ไม่มีโรคประจำตัว อืมครับ

ข้อที่สองถ้าเห็นผิดสังเกตนะครับสีผิวผิดสังเกต

ถ้าเกิดเสียชีวิตใหม่ก็คือเหมือนกับคนที่มีชีวิตอยู่นี่แหละครับ

ญาติตัดสินใจส่งผ่าเถอะครับ ครับ
ทุกเคสมันก็จะช่วยลดตรงนี้ได้ครับ

ตกลงไปทานข้าวใครมาไปเจอใครมา
อะไรถึงมีสาเหตุทำให้เสียชีวิตได้

ก็พยายามทานข้าวกับภรรยาดีกว่า

แต่สุดท้ายคิดว่าถ้าตำรวจมีหลักฐานจริงเนี่ยเอาผิดกับผู้
ต้องหาได้แน่ ถ้ามีก็เอาผิดได้แต่ถ้าไม่มีก็ก็อาจจะมีมูลพอฟ้องแต่จะลงโทษยาก คดีนี้คิดว่าแอม
ถ้าเป็นเคสอื่นเนี่ย ถึงตัวเขาได้ไหม ถ้าเขาถ้าเขาทำนะ สมมติสมมติถ้าเขาทำ เราไม่รู้ ถ้าเขาทำถ้ามีพยานหลักฐานชัด

เราต้องเป็นกำลังใจให้ตำรวจไง

วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยในแง่มุมคดีต่างๆนะฮะขอบคุณทั้งสามท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ